คุณผู้ชมคะจากกรณีที่อาจารย์ปรามินเครือทอง
ซึ่งก็เป็นคนที่เข้าไปค้นเรื่องของคดี
เหมือนแบบก็มองแบบที่ฟาโรคุยให้เราฟังเลยนะคะ
ว่าตัวคดีเองเนี่ยถ้าอยู่ในปีนี้หรืออยู่ในปัจจุบัน

แต่ว่าเอาล่ะเราพูดถึงในณวันนั้น
การตรวจเรื่องของนิติเวชยังไม่ถึงวันนี้ อ่า สรุปรวมให้ฟังหน่อยว่าในฐานะเด็กนิติ ความองค์ความรู้ด้าน นิติวิทยาศาสตร์ใช่
ศาสตร์เนี่ยนะคะหรือว่าคนที่รู้กฎหมายเนี่ยพออ่านคดีปุ๊บปัญหาของตอนนั้นคืออะไรคะ อย่างแรกเลยก็คือที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลยจะเป็นเรื่องของสิทธิผู้ต้องหา ด้วยความที่ซีอุยเราต้องยอมรับเขาเป็นคนจีน เขาไม่เข้าใจภาษาไทยด้วยซ้ำ แม้เขาจะอยู่ไทยมานานแต่เขาก็อยู่ในแวดวงของคนจีนอาจจะเข้าใจคำบางคำบ้าง สิ่งสำคัญเลยก็คือในกระบวนการสืบสวน อืม อืม
ล่ามที่ล่ามที่แปลภาษาจีนของเขาแปลภาษาไทยเป็นภาษาจีน
แปลจีนกลับเป็นไทยเนี่ย แปลตรงขนาดไหน
อันนี้เราเราเราไม่อาจทราบได้
แต่ใน part หนึ่งที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบ
อย่างที่พี่จอมขวัญได้ พูดยกตัวอย่างซีรีส์ในเมื่อสักครู่นี้
ก่อนที่เขาจะถูกจับในคดีสุดท้ายที่ระยองเนี่ย

และสิ่งทั้งหมดนี้ปรากฏในสำนวนสืบสวนสอบสวน

กับพยานหลักฐานในคดีสุดท้าย
ถ้าเราเทียบกันในประเด็นตรงนี้นะ
สมมุติมีเจ็ดข้อหกข้อที่มีปัญหาหมดเลย
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อสุดท้าย

แต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่ผมได้แจ้งไปก็คือ

เราไม่มีใครสามารถย้อนกลับไป

มันก็เสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลา
หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ลงมือก่อคดีนั้นจริงก็ได้
ตั้งแต่ในประเด็นที่เราหยิบยกแคมเปญนี้ขึ้นมาคือ
สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเราทุกขณะ
เป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปี

สิ่งนี้คือสิ่งที่สะท้อนมาโดยตลอด
เออการเป็นมนุษย์กินคนเนี่ยเขามีความผิดปกติต่างจาก มนุษย์ธรรมดายังไง
วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อการศึกษา
ผมเคารพในวัตถุประสงค์นั้นเพราะในยุคสมัยนั้น
เมื่อบริบทในสังคมนั้นยังไม่มีการพูดถึงสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

ฉะนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะไปโทษใคร

เมื่อศิริราชตั้ง ซีอุยโชว์ในตู้กระจก
เพื่อเป็นกายวิภาคศาสตร์เป็นการศึกษา

แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเวลาผันเปลี่ยนหมุนเวียนไป

เรื่องราวของสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ถูกเข้ามาพูดถึงมากขึ้น

สิ่งที่เราจะควรจะเป็นก็คือเราก็ต้องเปลี่ยน
นั้นผมรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปโทษ

ไปก้าวล่วงอำนาจศาลในสมัยนั้น
ไม่ใช่ไปโทษทางผู้ดูแลหรือคณะอาจารย์

ผมเชื่อจริงๆว่าเจตนาของทุกๆเจ้าหน้าที่ทุกคน
มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมากล่าวโทษเบลมกัน
แต่เป็นเรื่องที่เราควรจะหยิบยกมาศึกษาว่า
มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้ว เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการศึกษาข้อผิดพลาดนี้
รวมถึงสื่อเองในสมัยนั้นที่เราได้นำเสนอภาพจำภาพซ้ำอย่างเรื่องของการที่ซีอุยหาว
ภาพที่สื่อเสนอออกมาโอ้เป็นภาพที่บอกชายโรคจิตนั่นนี่
ในเมื่อปัจจุบันนี้เราได้ทราบแล้วว่า เอาจริงๆแล้ว มันเปราะบางมากเลยนะ
กับการที่สื่อนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ออกมา ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คืออืม
เราเรียนรู้ไม่ใช่การโทษสื่อ ไม่ใช่การเบลมว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ต้องเอาคนที่เคยทำมาลงโทษ
ผมรู้สึกว่านั่นก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร อย่างเรื่องราวของซีอุยในครั้งนี้ ค่ะ
ที่ผมอยากจะฝากไว้เลยก็คือ การเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไม่มีวันตาย
นี่คือสิ่งข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าแม้เขาจะเสียชีวิตไปกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว
เราก็ยังสามารถคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับเขาได้
ถ้าเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วเอามาใช้
ถ้าเราสามารถคืนความยุติธรรมให้กับคนอายุที่ตายไปกว่า หกสิบ ปีได้
ทำไมเราจะไม่สามารถรวมพลังการคืนสิทธิมนุษยชนปกป้องสิทธิของคนที่มีชีวิตอยู่
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกบังคับให้สูญหาย
สิทธิเท่าเทียมกันของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองเองก็ดี สิทธิเสรีภาพของผู้ลี้ภัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถรวมแรงรวมใจกันคืนสิทธิศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ปกป้องสิทธิเสรีภาพของคนที่ยังคงหายใจอยู่ได้โดยเอาบทเรียนของการ อืม

สร้างบรรทัดฐานที่ดีเกี่ยวกับเรื่องราวของสิทธิมนุษยชนในบ้านเรา

คือถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นจริงกับคดีนี้นะคะ
สิ่งที่เราจะได้จากการผิดพลาดถ้ามันผิดพลาดจริงก็คือว่าเรียนรู้ และอย่า ทำอีกเพราะว่าปัจจุบันนี้ยังเลือกได้ว่าจะทำ เรียนรู้ ใช่